ยังมีอีกเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อไหนพูดเรื่องนี้แล้วพาไปอ่างทองค่ะ
ไปไหว้ไอ้ไข่ไงคุณผู้ชมที่นี่เขาศักดิ์สิทธิ์กันนะหลายคนก็เฝ้ารอขอพรค่ะ
ไปคุณผู้ชมค่ะไอ้ไข่ที่วัดสนามชัยไงพูดถึงอยู่บ่อย
และที่นี่นะคะเขาก็มีการจัดงานบุญค่ะ
โดยพระอาจารย์สมหวังยานสัมปโนรักษาการเจ้าอาวาสวัดสนามชัยและลูกศิษย์
ก็ได้นิมนต์พระสงฆ์มาร่วมทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
พร้อมทำการบวงสวงให้ไอ้ไข่วัดสนามชัย
ชาวบ้านที่มีจิตเลื่อมใสสัทธาก็มาร่วมพิธีกัน
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีทำบุญแล้วบรรดาเหล่าชาวบ้านนักท่องเที่ยวทั้งหลาย
ไม่พลาดหรอกค่ะที่จะไปแอบดูบริเวณกระเป๋ากางเกงไอ้ไข่
ไปดูตรงกระเป๋ากางเกงเลยเพราะเขาบอกว่าจะมีผ้าสีแดงเนี่ยโผล่ออกมาให้เห็น
คุณผู้ชมคอยดูภาพไปเรื่อยอย่ากระพริบตาแล้วกัน
โผล่ออกมาให้เห็นผ้าแดงเนี่ยเห็นอะไรแล้วชาวบ้านก็จะนำไปลุ้นโชคกัน
นอกจากนี้นะคะรักษาการเจ้าอาวาสยังบอกอีกว่า
แต่ละวันจะมีชาวบ้านมีนักท่องเที่ยวมากราบไหว้ขอโชคลาภจากไอ้ไข่เป็นจำนวนมาก
ก็มาด้วยความเลื่อมใสสัทธาล่ะแล้วหลายคนเขาก็สมหวัง
แล้วก็มีอีกหลายคนไม่สมหวังเป็นเรื่องธรรมดาอันนี้เราก็ต้องทำใจเอาไว้ด้วย
คนที่เขาสมหวังเนี่ยเขาก็จะนำรูปไก่ชนเป็นรูปปั้นน่ะนะ
ทหารหนังสติ๊กของเล่นต่างมาแก้บนมาถวายเยอะแยะเลยเห็นไหม
แล้วที่พลาดไม่ได้ก็คือการจุดประทัดแก้บน
เสียงดังลั่นสนั่นวัดทั้งวันคุณผู้ชมจากที่เคยเงียบเหงานะคุณชนะคุณใบตองค่ะ

ก็อย่างที่เราเคยเล่าตอนนี้ที่วัดแห่งนี้พ่อค้าแม่ขายที่นั่นเนี่ยเขาได้รับอนิสงส์จริง
ก็เหมือนเป็นแหล่งท่องเที่ยวไกลนะฮะแต่อยากให้ให้นึกถึงแก่นที่สำคัญเข้าวัด
คือเราก็ไปรักษาศีลไปสงบจิตสงบใจทำความดีไปเสียสละนั่นแหละนะคะ
เป็นสิ่งดีที่น่าจะเป็นอนิสงฆ์ให้เรากลับคืนมา